เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปผ่าคดีเขย่าขวัญฆ่าทุบหัว
ควักสมองและเฉือนอวัยวะเพศวางไว้ข้างศพค่ะ

หญิงเคาะร้ายคนนี้เป็นหญิงชราวัย ห้าสิบเก้า ปี
เธอโดนฆ่าอย่างผิดมนุษย์มนา
ส่วนฆาตกรใจโหดคือหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะคะ
เจ้าตัวลงมือฆ่าเสร็จไม่ได้หลบหนีไปไหน
อ้างว่าโดนคนตายด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
จึงลงมือฆ่าแบบหดเหี้ยม
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ นี่คือภาพ
จากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีฆ่าป้าแดงนางสาวจิตราวัยห้าสิบเก้าปีที่ถูกนายขจรเดชจำปาทองหรือจ่ายวัยยี่สิบสามลงมือฆ่าอย่างสยดสยองใช้ค้อนทุบหัวเอาช้อนควักสมองเฉือนอวัยวะเพศ
เหตุเกิดหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยศรีบุญเรือง
ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ช่วงสายวันที่สามสิบกรกฎาคม
ตำรวจสพสำรงเหนือรุดไปชนสูตรศพป้าแดง

อวัยวะเพศถูกเฉือนออกมากองข้างศพอย่างหารือโหด
นายสายฆาตกรไม่ได้หลบหนีให้การไม่สะทกสถาน
บอกตื่นมาเจอป้าแดงนั่งกินเหล้า
แล้วมีปากเสียงกันจึงลูกแก่อารมณ์โมโห
ขวาคอนไล่ทุบคว้ามีดไล่ฟัน
ตีตีตีหัวไปสอง สองที ซัดซัดซัดเข้าค้อนตันไปอีกที อืมแล้วไงต่อ อืม แล้วทำไงต่อทุบเสร็จแล้วไงต่อครับ

แล้วทำไมถึงไม่ทำเขางั้นนะลูกเขาเขาแก่แล้วนะ

นั่งมามานั่งกินเหล้าในบ้านที่หน้าบ้านผม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดำรงศักดิ์สะแก้วลูกชายของเหยื่อเสียใจเข่า
บสุดเมื่อมาเห็นสภาพศพแม่ถูกฆ่าด้วยความอาฆาตผิดมนุษย์
พยานยืนยันสาเหตุเกิดจากทั้งคู่มีปากเสียงกันที่ร้านค้าเกิดการท้าทายกัน
คำพูดสุดท้ายก่อนที่นายใจจะก่อเหตุคือจะกลับไปนอนหลับที่บ้านดีๆหรือจะหลับกลางอากาศ
ป้าแดงที่อยู่ในอาการเมาตอบกลับไปว่าหลับกลางอากาศพอสิ้นคำพูดก็ถูกนายจ่ายฆ่า
พฤติกรรมอันหดเยี่ยมทำให้ตำรวจรีบตรวจหาสารเสพติดในตัวฆาตกรแต่ไม่พบซึ่งต้องรอผลการตรวจจิตเวชควบคู่กันไป
ในชั้นนี้โดนข้อหาฆ่าคนตายเป็นปฐมบท นับเป็นคดีเขย่าขวัญอีกคดีที่หน้าประวัติศาสตร์ต้องจดบันทึก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คดีนี้โห